ดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่เชียงรายหน่อยคุณผู้ชมฮะ
คือก่อนหน้านี้มันมีการย้ายเสาไฟไปเพื่อจะขยายถนน
แต่พอย้ายเสาไฟไปคำถามคือ

ทำยังไงดีอะมันมีทั้งสายสื่อสารสายอินเตอร์

ชาวบ้านก็ร้องเรียนไปยังหน่วยงานรัฐนะ

มาดูเลยนี่นี่นักข่าวมาดูนี่
จุดนี้ปล่อยทิ้งร่าไปกับพื้นแบบนี้
ชาวบ้านก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ

บางจุดเนี่ยเอาไม้ค้ำนะมายัน
เพื่อให้รถเข้าออกจากบ้านได้ครับ

แล้วเห็นภาพแล้วก็

ก็ต้องขับรถทับไปเรื่อยทับไปเรื่อยแบบนี้

เป็นชาวบ้านในพื้นที่เล่าให้ฟังก่อนนะเนี่ยมีช่างมาย้ายเสาไฟฟ้า
จีนสปปลาวแล้วก็ไทยแต่ทีนี้พอช่างเขาย้ายเสาไป
ก็ทิ้งสายไว้ให้ห้อยระยงระยางขวางทางเข้าบ้านเดือดร้อนสิคนเป็นชาวบ้านเนี่ย
เขาก็ไม่กล้าตัดสายสื่อสารทิ้งกันครับกลัวว่า ไม่รู้เป็นเสาใครต่อเสาเออไม่รู้เป็นสายใครบ้างนะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นทำลายทรัพย์สินราชการไปพอร้องเรียนไปยังทางการไฟฟ้า
การไฟฟ้าก็บอกปัดครับบอกให้ไปหาบริษัทสายสื่อสารมาสิ
พอชาวบ้านไปร้องกับบริษัทสื่อสารก็ไม่มีการมาแก้ไข
ชาวบ้านก็ทนมาสองเดือน พูดถึงโครงการนี้หน่อยคุณผู้ชมครับ
เป็นการขยายแนวเส้นทางถนนจากบ้านร่องริวอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
ไปจนถึงบ้านร่องหาดอำเภอจุนจังหวัดพยาวระยะทางในสี่สิบสี่กิโลเมตร
ถือว่าเป็นโครงการที่ลดภาระค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ
และทำให้ชุมชนสามารถจะเดินทางได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นแต่ไม่ใช่ตอนนี้
ยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสายสื่อสารมันยังพาดผ่านแบบนี้อยู่ครับ
ชาวบ้านเขาดีใจนะที่มีการขยายถนนแต่ก็อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบการขยายถนนเนี่ย
มารับผิดชอบด้วยมาช่วยเก็บสายสื่อสารที่ปล่อยทิ้งไว้โดยเร็วที่สุด
คืออย่างน้อยถ้าคุณไม่มีอำนาจหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายสายไปเนี่ย
อย่าง น้อยคุณติดต่อหน่วยงานให้หน่อยได้ไหมอ่ ย่าให้ชาว บ้านต้องไปดำเนินการเองนะครับ อืมใชอืม เออ